ก็มาติดตามความพร้อมของทีมชาติไทยในการเจอกับมาเลเซียเป็นเกมรอบรองชนะเลิศ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ
เพราะว่าก่อนเกมเนี่ยแฟนๆก็กังวลว่าเราไปเยือนมาเลเซียเนี่ยมีอาถรรพ์อยู่
แต่ว่าเรื่องของหลายปัจจัยทั้งเรื่องของกองเชียร์เรื่องของย่าด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
แต่ว่าความพร้อมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ซ้อมสนามจริงเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ไปซ้อมอีกที่หนึ่งนะครับ
มาโน่ โพกิ้งกุญซือของทีมชาติไทยเนี่ยก็หวังไปซ้อมสนามแข่งขันจริงนะครับ
เพื่อให้คุ้นเคยกับย่านะครับ
แต่ว่าฝ่ายจัดไม่อนุญาตให้ซ้อมก่อนแข่งหนึ่งวันตามปก
ตินะครับก็ให้เหตุผลว่าต้องการรักษาสภาพสนาม
โดยก่อนหน้านี้ในรอบแรกที่มาเลเซียเจอสิงคโปร์แล้วก็ลาวเนี่ยก็
ไม่ได้รับอนุญาตจากมาเลเซียให้ซ้อมสนามแข่งจริงเช่นกันด้วย อ่า
ส่วนเกมในวันแข่งก็คือวันนี้นะครับ
แฟนบอลก็จะลดลงเหลือมาลด สองหมื่น คนจากที่จุ ห้าหมื่นเก้าพัน ที่นั่งนะครับ
มาโนโพลกิ้งก็พูดถึงการมาเยือนมาเลเซียที่มีแฟนบอลหลายหมื่นคนนะครับ
สิ่งสำคัญคือการมีจิตใจที่เข้มแข็งต้องนิ่งแล้วก็รับมือกับความกดดันให้ได้นะครับ
ถ้ารับมือกับความกดดันนี้ได้เนี่ยฟุตบอลระดับระดับนี้ก็วัดกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ไทยก็ไม่ได้มาเล่นเพื่ออุดแล้วก็ตั้งรับนะครับจะมาเล่นตามที่ถนัดก็คือการครองบอลคุมเกมแล้วก็
ทำเกมรุกเข้าใส่มาเลเซียนะครับเกมนี้ทีมชาติไทยก็จะใส่เสื้อสีแดงนะครับ
อะส่วนนักเตะอย่างศศลักษณ์ไหประโคนนะครับก็บอกเหมือนกันว่าทีมค่อนข้างพร้อมแหละ
แล้วก็อย่างที่โค้ชบอกไปมีการเตรียมทีมสำหรับรอบนี้ที่กรุงเทพก่อนแล้วก็เดินทางมาที่นี่ด้วย
ก็พักผ่อนเป็นอย่างดีนะครับแม้จะเป็นเกมที่ยาก
เพราะมาเยือนมีแฟนบอลเยอะพอสมควรแต่ก็พร้อมจะรับมือกับมาเลเซีย
ซึ่งทีมชาติไทยนะครับก็จะใส่ชุดสีแดงนะครับ
ดูสิบเอ็ด ตัวจริงนะครับคาดการณ์แล้วกันนะครับ
ก็เกมนี้ความพร้อมของทีมชาติไทยก็จะได้สารวัตรเดชมิตรพ้นโทษแบนกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
เช่นเดียวกับทางฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับหายเจ็บกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกเช่นกันนะครับ
ระบบ สี่ สี่ สอง ครับ ชุดใหญ่เต็มระบบนะครับผู้รักษาประตูก็กิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับ
แผงเกมรับนะครับคู่เซนเตอร์ก็พรรษาเหมวิบูลย์กับกฤษดากาแมนนะครับ
กองกลางก็กัปตันอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับจับคู่กับสารัชอยู่เย็นทางขวา
ยิงไปแล้ว ห้า ลูกในรายการนี้นะครับ ประจำยืนจับคู่กับทางอดิศักดิ์ไกรสอนเช่นเดิมนะครับ
ดูสถิติแปดปีหลังสุดครับอย่างที่เรียนไปนะครับ
ไทยไม่ชนะมาเลเซียได้เลยนะครับแม้แต่เกมเดียว
คนสุดท้ายที่ทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียได้เนี่ยต้องย้อนไปถึงในเกมชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันสิบสี่
รอบชิงชนะเลิศนัดแรกวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี ห้าเจ็ด นะครับ เกมนั้นก็
มีซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองคุมทัพอยู่ก็เปิดบ้านชนะไปสองต่อศูนย์นะครับ
จากการยิงของชาลิวชะปุยส์แล้วก็เกิกฤทธวีการนะครับ
จากนั้นเนี่ยพบกันอีกหกครั้งไทยไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้เลยนะครับ
แบ่งเป็นเสมอสามนัดแพ้สามนัดโดยครั้งล่าสุดที่เจอกัน

ที่เชียงใหม่ปรากฏว่าไทยก็เสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะโดนจุดโทษ ชนะไปนะครับ
ก็ส่วนสถิติของไทยแล้วก็มาเลเซียในรอบแรกนะครับ

ไทยชนะสามเสมอหนึ่งยิงไปสิบสามประตูครับ

ส่วนมาเลเซียก็ชนะสามครับ
แพ้แค่หนึ่งนัดยิงไปสิบเสียสี่นะครับ
ก็ชนะเมียนมาร์ชนะลาวชนะสิงคโปร์
แต่ว่าไปแพ้เวียดนามนะครับ